ใต้กันหน่อยนะครับไปเจอคุณเอกชุมพรกันหน่อย
พาไปดูบรรยากาศการตักบาทขึ้นปีใหม่กันหน่อย
ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งก็มีทั้งภาคส่วนราชการเอกชนพี่น้องประชาชน

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุรพัฒน์จามรุมณีบรรยายงานสดเข้ามาครับ
เช้านี้เชื่อว่าหลายพื้นที่กำลังทำบุญตักบาทเช้าแรกของปีใหม่อยู่นะครับ
เช่นเดียวกับที่วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

กิจกรรมดังกล่าวก็คือประเพณีที่สืบทอดมาหลายร้อยปีแล้ว
ก็คือประเพณีให้ทานไฟนะครับ
จะเห็นนะครับว่าด้านหลังจะมีกองไฟแล้วก็มีคนมาทำกับข้าวกับปลาเต็มไปหมดเป็นซุ้มเลยนะครับ
ประเพณีให้ทานไฟหลายท่านอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ครับ
แล้วประเพณีดังกล่าวคือประเพณีอะไรวันนี้มีคำตอบครับ
ครับมันเป็นประเพณีเก่าแก่ของพุทธศาสนา ที่เกิดขึ้นที่อินเดีย
ในยุคสมัยที่ สมัยพุทธกาลเนี่ยพระสงฆ์เนี่ย อากาศหนาวที่อินเดีย อากาศหนาวมาก
ทีนี้พอช่วงฤดูหนาวเนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ยห่มผ้าแค่สามผืนเล็กผืนบาง
เป็นที่น่าเวทนามากเวลาเดินไปไปบิณฑบาตเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยอยากจะให้พระเนี่ย ไม่ต้องทรมาน ในการทนความหนาว
ก็เลยนิมนต์ท่านอยู่ที่วัดแล้วจะเอาไม้ฟืนไฟไปก่อก่อไฟให้
ซึ่งท่านเองก็ก่อไฟไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเกรงว่ามีมดมีปลวกมีอะไรอยู่ในไม้
จะเป็นการเป็นการฆ่าสัตว์ซะเพราะงั้นชาวบ้านเขาก็เลยมามาช่วย
แล้วก็เวลาเดียวกันก็หุงหาอาหาร หุงหาอาหารร้อนแล้วก็ถวายพระคุณเจ้าในมื้อเช้า
แต่ปัจจุบันเนี่ยประเพณีมันก็เหือดหายไปเราก็รื้อฟื้นขึ้นมา
ก็เห็นว่ามันเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ดีมากมันเป็นบุญแรก บุญแรกของปี
ซึ่งปกติเขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำช่วงวันปีใหม่ ตรงวันเดียว
เขาอาจจะทำหลายวันในช่วงฤดูหนาวซึ่งมันก็ตรงกับช่วงปีใหม่พอดี
ทีนี้นครศรีธรรมราชเนี่ยเราไม่มีฤดูหนาว แต่ว่าก็มีก็มีฝนฝนชุกอากาศก็เย็นๆมาก
เพราะงั้นช่วงนี้เหมาะที่ว่าพระคุณเจ้าก็จะไปบินทบาทก็ลำบาก
เราเลยนิมนต์ท่านมามานั่งผิงไฟ แล้วก็ถวายอาหารภัตตาหารเช้าให้กับท่านนะครับ
นี่คือประเพณีอันเก่าแก่ทำบุญปีใหม่ให้ทานไฟ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคนเมืองคอนที่สืบทอดมากว่าเจ็ดร้อยปีแล้ว
ภากรซับแตงถ่ายภาพเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ